เป็นสาวสวยน่ารักมากๆเลย

แต่เธอดังไปไกลถึงเมืองจีนเลยค่ะ

พี่บางวันก็เห่าบางวันก็ไม่เห่าค่ะ
แมงมุมตัวจริงสวยมากเลย อุ้ยขอบคุณค่ะ
บอกตอนนี้มีแฟนคลับเป็นชาวจีนเยอะมาก
ค่ะ ใช่ค่ะเอ่อเป็นแฟนคลับจากซีรีส์ค่ะ ค่ะ

ให้แมงมุมเลือกว่าสามารถไปช้อปปิ้งกับแก๊งป่วนได้คนหนึ่งเลือกใคร
คิดยากใช่ไหมหล่อทุกคนเลยอะ
ถ้าคิดยากแบบนี้ค่ะไม่ต้องห่วงพี่มีตัวช่วยให้

ได้ความรู้แล้วยังเป็นสายป่ามากเลยนะคะ
ต้อนรับพี่นุ้ยเชิญยิ้ม

เรียกว่าเป็นดาราที่กำลังโด่งดังอยู่
ประเทศจีน แฟนคลับเยอะมากเลยนะ ประเทศ

ชี่เชี่ยนี่ตึ้งหนังสูหลังซุงปิง
สวยเราเชียร์ตัวเราเชียร์แมงมุมมาตัวเกี่ยว。
ตอนเขาตุ้ยชิโก้แปลงแกงป่วงดวงราคาเที่ยว แปลได้ไหมคะแมงมุมแปลได้ไหมคะ แปลว่าระหว่างที่ดูแก๊งป่วนด้วนราคา เป๊ะมากเลยค่ะ

บะหมี่เกี้ยวไปด้วยแล้วเดี๋ยวแมงมุมเขาจะเล่นเกมให้ดูค่ะ เอาล่ะไม่รู้ว่าพร้อมหรือยังแต่จะยัดเยียดให้นะคะให้เข้า
สู่การแข่งขันค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ทั้งสามหนุ่มรอพร้อมจะ spoil อยู่แล้วนะคะ ถาม ครับ
เลยค่ะว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ हाँ।

ก็เช็คดูว่าทำไมมันยังอยู่ครบตลอดเลย

อ้าว อ้าวพี่บอลยังยืนอยู่อีก

วุ่นวาย อ้าว อ้าวหิวน้ำเนี่ยหิวน้ำเนี่ยพี่เบิร์ดไปเอาน้ำมาดิ เจ๊ เจ๊ เจ๊ลูกเจ๊เหรอ?
เออ ขอโทษครับ เจ๊ใครอะ ทำไมมาสั่งอะไรได้ เขาเป็นใครพี่บอล ก็นั่นน่ะดิ เฮ้ย เอ้าก็เนี่ยคนใช้คนใช้ไง
ขอโทษครับ เออให้มันรู้ให้มันรู้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคนใช้มันก็ต้องรอรับคำสั่ง

โอ้ยสมัยใหม่แล้วค่ะพี่เป๊กกี้
ใครเขาให้ใช้อย่างนั้นเนี่ยหนูเนี่ยใช้ถูกต้อง
เออดีดี อืม มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อ

ครับผม ครับ ไปไปเก็บตรงนู้นไป แล้วแต่เลย
นี่ เอานี่นี่พี่บอลยืนทำลายนวด
นวด ถูกคนเลยทีนี้

เสร็จแล้วมาหอมแก้มด้วยโอเคป่ะ

บอลบอล คุณนายก็ไม่อยู่เนี่ยเหนื่อยเหลือเกินเออซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยครับครับครับดีครับดี บอล

แกไม่เคยนวดนะเดี๋ยวเส้นพลิก นวดได้ไม่เป็นไร

ใช้หอมอะไรเมื่อกี้ดมไหม ผมจำได้ผมเป็นคนประสาท เออได้ยินว่าใช้หอมนะ
เสียนะฮะ คุณไม่เป็นคำพูดอะ คุณต้องเล่นให้ถึงเออ
ดาราแบบนี้ต้องฟ้องผู้ใหญ่เนี่ย

ไอ้บทแบบนี้เบิร์ดก็ไม่ได้เรียนมา

แล้วทำไมตอนนวดเป็นบอลน่ะ เออ เออว่าแต่

หนูมาซื้ออะไรละลาพี่หนูมาใช้พวกพี่อย่างนั้นหนูไม่ไปดูแลบ้านคุณนายละครับ คุณนายไม่อยู่คุณนายไปต่างประเท
นี่หนูเป็นคนใช้บ้านคุณตั๊ก
นุ้ยเหรอ เอ้าแล้วทีนี้คุณตั๊กไม่ ใช่ค่ะ

คืนอย่างเงี้ย พี่อย่าไปบอกใครนะคะ ลงมาทุกคืนเลยอะ อย่าไปบอกใครพี่อย่าเสียงดัง เฮ้ย อินี่
น่ามีละครว่ะ เล่นดีว่ะ

หลาย จริงป่ะโอ้โหทุกวันไหม

เอาแล้วไงยืนเป็นผู้ช่วยอยู่ดีงานเข้าซะอย่างนั้น
ไม่รู้ว่าจะต้องกลับไปเคลียร์กับคุณตั๊กว่ายังไงดีแหม
วันนี้หมดเวลาสักก่อนพรุ่งนี้กลับมาดูกันต่อ
แต่ตอนนี้ได้เวลาของคำถามคุณผู้ชมทางบ้าน
กับคำถามป่วนท้าด่วน
ใครรู้บ้างว่าเมนูปรุงสดจากเซเว่นอีเลเว่นสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ไม่อยากจะเมาส์เลยพี่โรเบิร์ต เอาก่อนตอน เล่าไปเล่าไป

ลุงมาหาคนใช้ทุกคืนอักษรย่อนอหนู
สระอูไม่โทยอยักษ์พี่ โอ้ยฉัน

อ๋อแล้วก็ควันก่อน เป็นไง
อักษรย่อบอใบไม้ บอใบไม้

พี่แล้วก็อักษรย่อหก

โอ้โห
แอบไปเข้าคลินิกจัดฟันพี่ เหรอ?